ถึงแม้เขาเป็นผู้แพ้แต่ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจอย่างแน่นอนนะครับ
ติดตามการบรรยายงานจากคุณจิรภาสุริสุขได้เลยครับ
ผู้บริหาร ดี แท็ก ค่ะ ยืนยันค่ะจะไม่กระทบต่อการดำเนินธุรกิจค่ะ เพราะว่าคลื่นความถี่ที่มีอยู่นั้นถือว่าเพียงพอต่อการให้บริการกับลูกค้า ดี แท็ก ค่ะ นายลาร์ส นอลลิง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Total Access Communication หรือ ดี แท็ก พร้อมด้วยนายประเทศตันกุรานันท์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มเทคโนโลยี
เปิดใจต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ
ในลาสยืนยันว่าแม้ไม่ชนะการประมูลทั้งสองพืช
ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ
ถือว่าเพียงพอต่อการให้บริการลูกค้า
โดยนายประเทศมองว่าการไม่ชนะการประมูลนั้น
ทำให้บริษัทไม่มีภาระหนี้สินเพิ่ม
จึงสามารถนำเงินที่นำไปประมูลนั้น
กลับมาลงทุนขยายโครงข่ายและพัฒนาการให้บริการแทนค่ะ
ที่เรามีเนี่ยที่เราประหยัดได้จากการที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องมีภาระหนี้ที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย
ผ่านการขยายโครงข่ายให้ได้มากกว่า สี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ
ที่มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าสิบของตลาดสมาร์ทโฟนทั้งหมดค่ะ
ควรกำหนดเวลาที่ชัดเจนและโปร่งใส
ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการสามารถวางแผนการลงทุนในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ

ว่าจะหมดสัญญาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ตาม
แต่ว่าอีก๓ปีข้างหน้าอาจจะมีการประมูลครึ่งความถี่ใหม่